เรื่องของสภาพอากาศติดตามให้เป็นเรื่องให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน
เตือนไปเรื่องของพายุฤดูร้อนมันยังไม่มาหรอกค่ะ
แต่ว่ามันมีสัญญาณเตือนนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกมีลมบ้าหมูเกิดขึ้น
กลางทุ่งนาเลยเป็นลักษณะ เป็นลมแบบเป็นลมหมุน เป็นพายุ เป็นโรคเหรอคะ พายุ
มันเกิดขึ้นที่กลางทุ่งนาชาวบ้านเขาตกอกตกใจเกิดขึ้น
มันจะมาทางฉันไหมมันจะไปที่บ้านใคร
มันจะทำให้เกิดข้าวของเสียหายหรือเปล่า ในขณะที่คิด
เราก็เลยเอาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
และเกิดขึ้นแบบนี้ประมาณสิบนาทีค่ะ

นานนะคะเกิดขึ้นที่ตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วเจ้าพายุนี้ค่ะสลายตัว
ไม่ได้ความสร้างความเสียหายแต่อย่างใดเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนเขาบอกแบบนี้นะ
ถ้าใครเห็นเป็นสัญญาณเตือนพายุฤดูร้อนค่ะ
อันนี้เป็นแค่สัญญาณเตือนแต่ที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่บ้านนาโพแดง
อันนี้ไม่เตือนแล้วค่ะมาเต็มเต็มเลยนะคะ
พายุฤดูร้อนนี่พัดสลังคงหลังคาปลิวว่อนไปหมดเลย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

เพื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ